มาดูเหตุเพลิงไหม้กลายเป็นทะเลเพลิงเลย
เพราะว่ามีอุปกรณ์ต่างที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เพลิงไหม้ที่โรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง
กว่าที่จะทำให้เพลิงสงบลงได้
และมีจังหวะหนึ่งนะฮะที่รถเครนต้องไป
เขาเรียกว่าพังอาคารลงมาก่อน
ไม่งั้นอาคารมันจะพังถล่มทั้งหลังนะครับ

รถน้ำกำลังมารอสักครู่ ต้องให้พวกพัทยามาช่วยไหม โอ้โหเนี่ยฮะคุณ
คุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะหลังคามันพังถล่มลงมาแล้วนะ
แล้วก็รถเครนต้องพยายามที่จะ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องพยายามที่จะดับเพลิงให้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกแล้วครับตีสามภายในโรงงานบริษัทสุภาวุฒิอินดัสทรีจำกัด
เลขที่ สี่สิบสี่ทับสอง หมู่ แปด ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คัน
แล้วก็ดับเพลิงเองกู้ภัยเองนะฮะของเมืองพัทยาอีกกว่าหนึ่งร้อยนาย
เข้าทำการระงับเหตุครั้งนี้นะครับ
โรงงานดังกล่าวผลิตชิ้นส่วนรถยนต์รถจักรยานยนต์
ให้กับแบรนด์รถยี่ห้อดังของประเทศไทยนะครับ
อยู่บนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ แล้วก็มีโกดังอาคารขนาดใหญ่ทั้งหมด ห้า อาคาร
พบว่าเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงที่อาคารที่สอง
จนทำให้ตัวโกดังถล่มแล้วก็ยุบลงมาทั้งหลังเสียงดังสนั่นแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังฮะ
เพลิงยังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงนะครับลุกลามไปด้านหลังของโรงงาน
ซึ่งเป็นโซนทิ้งขยะประเภทสารเคมี
แล้วก็อยู่ติดกับสถานีบริการน้ำมันของโรงงาน
ซึ่งมีน้ำมันกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด

พบว่าคนงานหลายร้อยชีวิตต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดแล้ว
เวลาผ่านไปจนถึงตีห้าครึ่งคุณสองชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะ
ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
ก็ต้องประสานขอสนับสนุนรถดับเพลิงจากพื้นที่ในจังหวัดชนบุรีทั้งหมด
รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครเข้ามาร่วมในการดับเพลิงครั้งนี้ครับ

ได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอบพยพผู้คนที่อยู่ใกล้โรงงาน
ออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
กระทั่งเวลาผ่านไปถึงหกโมงสิบห้านาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮลเข้าไปทำการเคลียร์พื้นที่
เพื่อควบคุมเพลิงไม่ให้ปะทุขึ้นมาอีก
อาคารที่ถูกเพลิงไหม้เป็นฝ่ายผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
แผนกเพ้นสีแล้วก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่เป็นสีแล้วก็ทินเนอร์คุณ
โอ้โหเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบนะครับ
ขณะที่ความเสียหายอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท

หลังจากผ่านเหตุระทึกที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืนนะครับ